สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามเช้านี้อยู่กับผม
กันหน่อยครับในการแข่งขันโอลิมปิกในครั้งนี้
ยังฟอร์มฮอตอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดครับคว้ามาได้อีกหนึ่งเหรียญทองกับอีกหนึ่งเหรียญเงินนะครับหนึ่งเหรียญทองนั้นได้มาจากสุกัญญาศรีสุราชนะครับส่วนเหรียญเงินนั้นเป็นของเจ้า
ครับก็คือน้องแต้วพิมพ์สิริสิริแก้วนะครับเธอนั้นก็ถือว่าคว้าเหรียญเงินในการแข่งขันโอลิมปิกสองสมัยติด
ไปดูผลงานของทั้งสองคนกันหน่อยครับ
ก็ถือว่าเป็นการครองความยิ่งใหญ่ของสองจอมพลังสาวไทยครับ
ถือว่าชิงเหรียญทองกันเองนะครับ
ก็คือน้องไฟล์สุกัญญาศรีสุราชและน้องแต้วพิมพ์สิริสิริแก้วนะครับ
แข่งขันกันไปกันมานะครับก็เหรียญทองตกเป็นของสุกัญญาศรีสุราชนะครับ
ที่ยกได้น้ำหนักรวมสองร้อยสี่สิบกิโลกรัม
ส่วนเหรียญเงินตกเป็นของพิมพ์สิริสิริแก้วนะครับยกได้น้ำหนักรวม สองร้อยสามสิบสอง กิโลกรัม
เหรียญทองแดงตกเป็นของนักกีฬาจากไต้หวันนะครับยกได้น้ำหนักรวมสองร้อยสามสิบเอ็ดกิโลกรัม
ก็ถือว่าไม่ทิ้งห่างเหรียญเงินมากนักเท่าไหร่นะครับ
สถิติในแต่ละท่าไปดูกันหน่อยนะครับของน้องฝ้ายสุกัญญาศรีสุราชครับ
เธอนั้นยกน้ำหนักรวมได้ที่ สองร้อยสี่สิบ กิโลกรัมนะครับ
ส่วนท่าสแนชนั้นยกได้หนึ่งร้อยสิบกิโลกรัมครับ
ถือว่าทำลายสถิติโอลิมปิกในรุ่นนี้ของหลี่สู้หญิงของจีนนะครับ
ที่เคยทำไว้ที่ หนึ่งร้อยแปด กิโลกรัมในลอนดอนเกมส์เมื่อ สี่ ปีที่แล้ว
ส่วนท่าคลีนแอนเจิกนั้นน้องฝ้ายยกได้ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลกรัมครับ
ขณะที่ผลงานของน้องแต้วนะครับพิมพ์สิริสิริแก้ว
ที่ได้เหรียญเงินโอลิปิกครั้งที่สองติดต่อกันจากลอนดอนเกมเมื่อสี่ปีที่แล้ว
เธอนั้นก็มีสถิติดังนี้ครับถ้าสแนชนั้นยกได้หนึ่งร้อยสองกิโลกรัมครับ
ซึ่งนอกจากนี้นะครับน้องแต้วก็ถือว่าสร้างสถิติครับสร้างประวัติ
เป็นคนที่สองนะครับของไทยที่สามารถคว้าเหรียญรางวัลได้สองสมัยติดต่อจากวันดีคำเอี่ยมที่เธอนั้นเคยคว้าเหรียญทองแดงได้สองสมัยในปี สองพันสี่ และ สองพันแปด นะครับ
ผลงานในครั้งนี้นะครับน้องไฟล์สุกัญญาศรีสุราชจอมพลังสาววัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากจังหวัดชลบุรีครับ
ก็ถือว่ากลายเป็นนักยกน้ำหนักไทยคนที่ห้าแล้วนะครับที่ได้เหรียญทองโอลิมปิกต่อจากอุดมพรพลศักดิ์ปวีณาทองสุขประภาวดีเจริญรัตนธารากุลและโสภิตาธนสารครับ
ก็ถือว่าเป็นเจ้าแห่งการยกน้ำหนักในตอนนี้สำหรับนักกีฬาไทยนะครับ
ซึ่งถือว่ามากที่สุดของการแข่งขันในครั้งนี้เหนือชาติอื่นในเวลานี้นะครับ
ไต้หวันตามมาเป็นที่สองจากผลงานสองเหรียญทองนะครับ
ขออภัยครับเป็นสองเหรียญก็คือแบ่งเป็นหนึ่งเหรียญทองแล้วก็หนึ่งเหรียญทองแดง
ส่วนชาติมหาอำนาจอย่างจีนตอนนี้มีเพียงแค่หนึ่งเหรียญทองเท่านั้นนะครับ
ส่วนช่วงนี้จะไปติดตามบรรยากาศอันแสนชื่นมื้นเลยครับ
ไปดูที่บ้านเกิดของน้องไฟล์สุกัญญาศรีสุราชนะครับ
ก็คือที่ศรีราชาจังหวัดชนบุรีครับที่นั่นเขาคึกคักขนาดไหน
ติดตามได้จากรายงานของคุณสุรพัฒน์จารุมณีครับ
นี่เป็นภาพวินาทีที่กองเชียร์ดีใจกันสุดพลัง

ขณะชมการถ่ายทอดสดอยู่ที่ลานหน้าบ้าน
ย่านนิคมอุตสาหกรรมปิ่นทองสี่ศรีราชาชนบุรีครับ
วันนี้มาในทรงน้องมะลิผมสามจุกเปิดตัวแรงเลยนะครับ
ยกท่าสแนทที่ตัวเองถนัดครั้งสุดท้าย
ทำลายสถิติหนึ่งร้อยแปดของหลีสู้หญิงนักกีฬาจีน

สถิติรวมสองร้อยสี่สิบคว้าเหรียญทอง
คุณแม่เองก็แหม่อดหลับอดนอนมากว่า ยี่สิบ ชั่วโมง
บอกว่าถึงจะอดหลับอดนอนขนาดนี้
แต่ก็คุ้มค่าสำหรับการรอคอยครับ
ชื่นใจค่ะก็ดีใจที่ว่าลูกทำได้ค่ะเก่ง
ที่ว่าเขาทำที่ว่าเขาวาดหวังไว้
ว่าเขาต้องทำให้ทำได้เขาต้องทำได้ค่ะ
จงให้ลูกศิษย์ผมยกของหนักเป็นของเบา
เพราะว่าเป็นผู้สอนคือตั้งแต่ทั้งหมดเลยจะเป็นผู้สอน ทีม งานแล้วก็ทำให้ เฮตี้ ครับ

ตั้งแต่เล็กจนโตน้องไฟล์

การชูสองนิ้วของเขาเนี่ยมีความหมายนะครับ
เพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ว่าเขาจะสู้ชีวิต
เนื่องจากว่าน้องไฟล์เนี่ยเติบโตมาพร้อมกับความยากลำบากนะครับ
แต่ว่าวันนี้การสู้ชีวิตของเขาก็สิ้นสุดลงแล้วนะครับ

และผมก็เชื่อนะครับว่าจะมีผู้ใหญ่หลายท่านที่จะให้การสนับสนุนน้องไฟล์ต่อนะครับ
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานจากศรีราชาชนบุรีครับ

จากบรรยากาศของคนที่ได้เหรียญทองไปดูบรรยากาศของนักกีฬาที่สามารถคว้าเหรียญเงินประวัติศาสตร์ให้กับตัวเองได้กันหน่อยนะครับ
ก็คือน้องแต้วพิมพ์สิริสิริแก้วที่สามารถคว้าเหรียญเงินให้กับตัวเองในการแข่งขันโอลิมปิกได้ถึงสองสมัย
ไปดูบรรยากาศที่บ้านเกิดของเธอกันหน่อยนะครับ
ที่ลานวัดโพทองบ้านขวาวหมู่ที่ สิบห้า ตำบลกุดเขาอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นครับ
ถูกจัดให้เป็นสถานที่ชมเกมการแข่งขันการถ่ายทอดสดยกน้ำหนักโอลิมปิกเกมส์ สองพันสิบหก ในรุ่น ห้าสิบแปด กิโลกรัมหญิงนะครับ
รวมทั้งในอำเภอมันจากคีรีและชาวบ้านเนี่ยมารวมตัวเชียร์กันกว่าหนึ่งร้อยคนครับ
แล้ววินาทีที่น้องแต้วคว้าเหรียญเงินโอลิมปิกมาครองได้เป็นครั้งที่
ทุกคนต่างก็ชื่นชมยินดีกับความสำเร็จในครั้งนี้นะครับ
โดยนายคำปุ่นและนางอมรรัฐพ่อแม่ของน้องแต้ว
กล่าวว่า ครอบครัวนั้นก็ บนบานเอาไว้ด้วยนะครับเล่นโทรศัพท์มือถือ
แต่ว่าบนบาน อะไรนั้น ไปลอง ฟังเสียงสัมภาษณ์ดูครับ ดิฉันชอบ คำพูด ของพ่อนะคะพ่อจะบ
รู้สึกดีใจค่ะภูมิใจที่ลูกทำได้ทำหน้าที่ตัวเอง ประสบความสำเร็จครั้งที่สองดีใจมากๆค่ะ แล้วเรื่องแก้บนมีจุดไหนบ้างครับคุณแม่ครับ อ๋อจุดที่ศาลเจ้าคุณปู่กับศาลาวัด ศาลาวัดไอ้หลังเอเนี่ยจะว่าจะทำ โครงหลังคามุงใหม่หมดเลย
รู้สึกดีใจครับที่ลูกได้ทำหน้าที่ของตัวเอง
เพื่อคนไทยทุกคนนะครับ

คนไทยทุกคนขอขอบคุณนะครับ
คนไทยทุกคนที่ส่งกำลังเชียร์

ช่วงนี้เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
จากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐที่ไปเกาะติดสถานการณ์การแข่งขัน
แล้วก็ไปติดตามความเคลื่อนไหวของทัพนักกีฬาไทย
ในการขันโอลิมปิกในครั้งนี้ก็คือคุณกันสิริวุฒินะครับ

ความสำเร็จของทัพนักกีฬาไทยกับการแข่งขันยกน้ำหนักในครั้งนี้กันหน่อยครับ

ครับ ครับ สวัสดีครับ
หลังจากจบเกมการแข่งขันเมื่อ คืนที่ ผ่านมาเป็นไงบ้างครับ ก็ถือ เป็น ครับ

กับเหรียญทองที่สองในโอลิมปิกครั้งนี้นะครับ
ครับแล้วก็ถือว่าเป็นเหรียญทองที่เก้าในประวัติศาสตร์
สำหรับบรรยากาศหลังจากคว้าหนึ่งเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินเนี่ยครับผม
แน่นอนครับกองเชียร์ในสนามชื่นมื้นกันเหมือนเดิมครับผมนะครับ ครับ

ก่อนที่จะลงแข่งขันในรุ่นนี้เนี่ยทั้งสองคนถือว่าเป็นตัวเต็งในรุ่นนี้
แล้วก็สื่อต่างประเทศเนี่ยก็ยกว่าให้ไทยนั้นมีโอกาสสูงที่จะคว้าเหรียญทองได้ในครั้งนี้
นักกีฬาทั้งสองคนก็มีความกดดันมากน้อยแค่ไหนแล้วก็รับมือกับแรงกดดันได้อย่างไรบ้างครับ
ครับการรับมือกับแรงกดดันเนี่ยทางสมาคมกีฬายกน้ำหนักครับ มีแนวทางในการปฏิบัติมาตลอดก่อนการแข่งขันอยู่แล้วว่า
จะไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อใดอะไรครับแล้วก็ปิดเรื่องสถิติเป็นความลับไว้ตลอดครับผม
เพราะแน่นอนถ้าเผยแพร่ออกไปก็จะข้อมูลคู่แข่งก็จะทราบหมดอะไรอย่างนี้ครับ
ทั้งสองคนนี้ถือเป็นตัวเต็งครับผมเป็นตัวเต็งของทีมยกน้ำหนักไทยในครั้งนี้ครับผม
การคว้าเหรียญประวัติศาสตร์ในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นผลงานอันสุดยอดของทัพนักกีฬายกน้ำหนักของไทย
จากนี้จะมีเรื่องของเงินรางวัลรวมไปถึงอัดฉีดเพิ่มเติมยังไงบ้างไหมครับ
อันนี้ในส่วนของเงินรางวัลเนี่ยครับจะต้องคงต้องติดตามจากทางในส่วนของรัฐบาลแล้วก็ภาคเอกชนต่อไปครับผม
แต่หลักๆสำหรับเหรียญทองเนี่ยน่าจะสูงมากกว่า ยี่สิบ ล้านบาทแล้ว เช่นเดียวกับเหรียญเงินก็คงลดหลั่นกันลงมาครับผม
ขณะที่ในวันนี้ยังมีการแข่งขันอีกหนึ่งรุ่นนะครับคือยกน้ำหนักในรุ่น หกสิบสาม กิโลกรัมหญิงจะได้ลุ้นจากสิริพุทธกุลน้อย
คุณกันได้พูดคุยได้ สอบถามกับน้องเขาไหมครับว่าแหมก่อนที่จะลงแข่งขันในรุ่นนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ค่ำคืนนี้อีกหนึ่งรุ่นสำหรับการแข่งขันยกน้ำหนักนะครับว่า
ไทยเรานั้นจะสามารถคว้าเหรียญเพิ่มเติมได้หรือไม่
ทำให้ไทยนั้นขยับขึ้นไปอยู่อันดับที่แปด
ของการสรุปเหรียญรางวัลแล้วนะครับ

ของทัพนักกีฬาไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งทัพนักกีฬายกน้ำหนักของไทย
ที่เป็นหัวหอกในการคว้าเหรียญรางวัลในครั้งนี้นะครับ